ส่วนใหญ่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นภูเขา

โดยกรมการข้าวลงไปช่วยเหลือแบบครบวงจร

เขาทำกันอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ปกากยอ ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ บางส่วนถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นแปลงผักสลัด ส่งขายให้กับโครงการหลวงในพื้นที่ หนึ่งในชาวนาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เล่าว่า เดิมพื้นที่นี้ปลูกข้าวดอยพันธุ์พื้นเมืองปีละครั้ง
ผลผลิตมีไว้เพื่อการบริโภคเป็นหลัก
ทำให้ชาวบ้านไม่มีรายได้

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่
และมีพระราชดำริให้ชาวเขาปลูกพืชหมุนเวียนหลังนา

ชาวนาที่นี่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หากมีพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่
ก็จะมีรายได้เฉลี่ยประมาณ หกหมื่น บาทต่อปี

ให้กับปลูกไม้ผลก็มีสาลี่กับบ๊วยที่มังแรงครับ
แล้วก็มีผักสลัดกับผักกัดขาวกะหล่ำปีนะครับ
จากนั้นกรมการข้าวได้เข้ามาช่วยเหลือชาวนาในหมู่บ้าน
ด้วยการวิจัยเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี

จากเดิมปลูกข้าวดอยหรือข้าวบือโปโละ
ที่เริ่มกลายพันธุ์จากเดิมที่มีรสชาติอร่อยเหนียวนุ่ม

จึงทำให้ศูนย์วิจัยข้าวเสมิงกรมการข้าว
ได้เข้ามาช่วยเหลือผ่านงานวิจัยข้าวพันธุ์ใหม่ที่มีคุณภาพดี
เช่นข้าวไร่พันซิวแม่จันทร์
และข้าวไร่พันสันป่าตองหนึ่ง
ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งร้อย ถังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถังต่อไร่
ด้วยสภาพพื้นที่ของทางภาคเหนือนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงค่ะ
ฉะนั้นในการทำการเกษตรนะคะ จึงจะต้องทำนาแบบขั้นบันไดค่ะ
และที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะในช่วงของการทำนาข้าวนาปี
ได้มีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพิเศษค่ะ

จะมีการสนับสนุนให้มีการปลูกข้าวสาลีค่ะ
อย่างข้าวสาลีที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพันธุ์พิเศษค่ะ
ชื่อว่าฝางหกศูนย์ซึ่งมีผลผลิตดีกว่าพันธุ์ทั่วไปค่ะ
ข้าวสาลีแบบขั้นบันไดพันฝาง หกสิบ มีจุดเด่นคือ
ทนร้อนทนโรค ให้ผลผลิตเฉลี่ย สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ โดยวิธีการปลูก ชาวเขาจะต้องเตรียมแปลง จากนั้นใช้คลาดเพื่อทำร่อง
ก่อนจะโปรยเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี
และเก็บเกี่ยวได้ในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้าค่ะ
เกษตรกรมีความต้องการที่จะปลูก พืชหลังนา
ซึ่งไม่ใช้น้ำมากดูแลง่ายนะครับ
เราก็นำตัวข้าวสาลีเนี่ยไป ไปเผยแพร่
โดยร่วมมือกับโครงการหลวงขุนวาง
ในการที่จะเข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต
แล้วก็ให้โครงการหลวงขุนวางเนี่ยเป็นผู้รับซื้อผลผลิต

ข้าวสาลีชนิดนี้เหมาะต่อการนำไปผลิตเป็นคุกกี้ขนมปัง
ดังนั้นจึงมีโอกาสทางการตลาดได้อีกมาก
ซึ่งศูนย์วิจัยเตรียมหาลือกับภาคเอกชนในพื้นที่
ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
เพื่อให้ช่วยรับซื้อผลผลิตจากข้าวสาลีพันฝางหกศูนย์
ซึ่งจะทำให้ชาวนาที่นี่มีรายได้และสามารถพึ่งพาตนเองได้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน